สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ ใหม่
ให้เยอะ กลับมาเจอกันนะฮะวันนี้วันที่กลางคืนกลางวันยาวเท่ากัน
ใช่ถูกต้อง มูยังไงหรือเปล่าหมอช้าง พี่มดวันนี้วันเกิดนายก

วันวสันตะวิสุวัต

กลางวันกับกลางคืนยาวเท่ากันแหมวันเกิดนายกพอดีเลยเนาะ

เขาบอกว่าปกติในวันนี้นะคะวันดังกล่าวแบบนี้
วันที่ชื่อวิสันตะวิสุวัฒน์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงสองครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ

ช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิของซีกโลกเหนือ
แล้วก็ช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงของซีกโลกเหนือค่ะ
ทีนี้ในแต่ละวันต้องบอกว่าดวงอาทิตย์น่ะ

เปลี่ยนตำแหน่งไปประมาณวันละหนึ่งองศาเท่านั้นนะคะ

มันค่อยเคลื่อนจากจุดใต้สุด

ตำแหน่งตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรของโลกเนี่ย
ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก
แล้วก็ตกรับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกพอดีเลย
สำหรับประเทศไทยวันดังกล่าวเนี่ยค่ะ
ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นเวลาประมาณหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
แล้วก็ตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ทีนี้ฤดูการต่างที่มันเกิดจากแกนโลกเอียง
ทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศา
กับแนวตั้งฉากกับระนาบโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์
มันก็จะทำให้พื้นที่ต่างทั่วโลกได้รับแสงอาทิตย์ในปริมาณที่ไม่เท่ากัน
เราก็สังเกตเนอะในโลกเรามันก็จะมีบางประเทศ
ก็ส่งผลทำให้อุณหภูมิของแต่ละประเทศมันแตกต่างกันไปค่ะ
รวมไปถึงระยะเวลากลางวันกลางคืนก็ต่างกันด้วย
เหตุผลนี้ค่ะมันทำให้เกิดฤดูการขึ้นบนโลกใบนี้
ทีนี้ถ้าจะสังเกตก็คือถ้าเราจะเห็นฤดูร้อนเนี่ย
กลางวันจะยาวกว่ากลางคืนอันนี้เป็นแบบปกติที่เราจะเห็นเลย
แล้วดวงอาทิตย์จะขึ้นเร็วแล้วก็ตกช้า

แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยค่ะเวลากลางคืนจะยาวนานกว่ากลางวัน
แล้วก็ดวงอาทิตย์จะขึ้นช้าแล้วก็ตกเร็ว
เวลาแบบบางทีไปเที่ยวนะหนาว ใช่หน้าหนาว

ถูกค่ะ วันนี้ก็เลยร้อนเหรอคะรู้สึกร้อน แต่วันนี้คนบอกว่าร้อนมาก มหาสาร
คามสามสิบเก้าองศา คือร้อนจ

ก็อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยบอกว่าเราต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ
เพราะว่าบางคนเป็นโรคในช่วงฤดูร้อนแบบนี้

คือหนึ่งเนี่ยอาการหน้ามืดเป็นลมแล้วก็โรคลมแดด
เนื่องจากว่าอากาศที่มันร้อนจัดทำให้ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ
หรืออย่างคนที่แบบว่าทำงานอยู่กลางแจ้งอันนี้
จะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ
ซึ่งแนะนำให้พกตำรับยาหอม
แล้วก็พกยาดมสมุนไพรติดตัวเอาไว้
อันที่ตามมาที่จะเป็นโรคที่มักเกิดก็คือ
โรคอุจจาระร่วงแบบเฉียบพลัน

บางทีเนอะเรื่องของแบบอาหารอาหาร
บางทีมันอยู่ในร้อนจัดมันบูดบ้างอะไรบ้าง
ทานเข้าไปบางทีก็อาจจะอุจจาระร่วงแบบเฉียบพันธุ์ได้
อันนี้บอกให้พกยาเหลืองปิดสมุด

ยาเหลืองปิดสมุด เออแล้วก็พวกปัญหาผดผื่นคันเวลาร้อนยาเหลืองปิดสมุทร
ก็ตามมาด้วยผดผื่นเพราะเหงื่อเราออกถูกไหมคะ
ไหม้จากการตากแดดต่างอาการอักเสบของผิวหนัง
ฤดูร้อนจะตามมาเป็นแบบ โลกที่เกิดเลยอะ
มันร้อน จนแสบอืมจริง เดี๋ยวนี้แบบมันร้อนจนแสบตัว
เมื่อก่อนร้อนหน้าร้อนแต่มีลม

ยังพอพัดโชยได้บ้าง

ตอนนี้มันอ้าวอะมันอบอ้าว ฮะ

แต่ว่านี่ช่วงหน้าร้อนอยู่เนี้ย

ที่ไปนั่งดูแต่ละจังหวัดวันนี้มา

จะสูงไปถึงแบบสี่สิบสามองศาด้วยซ้ำ

เมื่อก่อนเราตื่นเต้นกับคำว่าสี่สิบองศาเนอะ

หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย

ก็จะขึ้นปีละประมาณหนึ่งองศา
ถ้าปีละหนึ่งองศาทั้งโลกนี่อันตรายมากนะพี่

แต่ฟังผลกระทบคุณจะตกใจ

เมื่อก่อนเราเคยไปเจอทานน้ำ

หรือมันยังคงไม่ถึงขั้นแม่น้ำหรอก

แต่น้ำแข็งละลายปุ๊บบอกอุ้ยดีสิน้ำจืดเรา
ไม่ใช่ค่ะมันไปลงทะเล

น้ำมันที่เขาบอกว่าอีกกี่ปีน้ำจะท่วม

ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบกว่า
ถ้าเราไม่เริ่มทำถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรกันเลยนะ
เกี่ยวกับเมกะโปรเจกต์สำหรับโครงการเขื่อน

ทุกคนจะได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด

โลกเรามันร้อนขึ้นได้อีกแค่ไม่เกินสององศาป่ะคะ
คือถ้าสององศานี่คือหนักแล้วอะ

กำลังพยายามลดอยู่อย่างน้อยที่สุดลดให้ได้หนึ่งองศา พยายามมันถึงได้เกิดไอ้ carbon net zero เนี่ยค่ะ พยายาม ใช่ตอนนี้สายการบินก็ทำกันเยอะบริษัท ใหญ่ๆทั่วโลกก็ทำกันช่วยกันหมดอืม ใช่ อืม เนาะ
เราต้องหวังว่าอย่าไปเราเราร้อนอีกเต็มที่คือสององศาถูก

พี่ฟังมาใหม่ว่าเขารู้สึกเขาจะมีการเพิ่มแล้ว
เพิ่มเหรอคะ ทำไม่ได้ เพราะสององศามัน แน่
เพราะว่าแม้กระทั่งไอ้การละลายของน้ำแข็งอะ
นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังบอกเฮ้ย มันน่าเป็นห่วงมากนะ
ใช่เขาบอกว่าเหมือนน้ำแข็งที่มันควรจะละลายในอีกห้าสิบปีอะค่ะ
นี่ห้าปีอะไปครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ
แล้วกว่าที่มันจะเป็นทาน้ำแข็งอะไม่ใช่ร้อยปีนะเป็นล้านปี
อืม กว่าจะได้เป็นแบบว่าเกาะน้ำแข็งขนาดนั้นอะแล้วใช้เวลาละลายไม่ถึงสองปี อื
เขาบอกหนักไม่หนักลองดูเอาแล้วกันนะอ้าวกลับมาการเมืองสักหน่อย
วันนี้นายกไม่ใช่นายกรักษาการนะฮะ ต้องใช้ว่านายกรัฐมนตรีต้องเรียกว่าเป็นนายก
เดี๋ยวสับสน เกิดว่าวันดีคืนดี
แต่ถ้านายกตู่เป็นคนที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า ถ้าสมมติครั้งหน้า ยี่สิบเก้า
นายกตู่เป็นนายกอีกก็ยังถือเป็นยี่สิบเก้าอยู่นะฮะ อ๋อเพราะ
ไม่ได้ ก็เป็นยี่สิบเก้ามาแปดปี ก็เป็นยี่สิบเก้า
ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติได้อีกสามปีหรือสองปีเนี่ย
ก็จะเป็นนายกคนที่ยี่สิบเก้าอยู่งั้น คนเดิม คนเดิม

แต่คอรมอคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการ
คือยังไงไม่มีคิดแบบภาษาชาวบ้าน
คือห้ามเซ็นงบประมาณห้ามโยกย้ายราชการ
ห้ามเอ่อ ห้ามทำอะไรที่มีผลต่อเนื่อง
ห้ามมีอะไรทุกอย่าง คือจริงจริงแค่ทำหน้าที่เฉยเฉย
แต่ห้ามห้ามเซ็นอะไรใหม่เริ่มอะไรใหม่ที่แบบ
ไม่ได้เลย เป็นผลต่อเนื่องหรือว่าอนุมัติงบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
รัฐมนตรีหลายกระทรวงก็เริ่มลาออก
มีการย้ายพักคุณสุริยะใช่ไหมฮะคุณสุริยะคุณสมศักดิ์ก็มีการย้ายไปเรียบร้อยแล้ว
พลเอกประยุทธ์วันนี้ถือว่าเป็นอย่าใช้คำว่ารักษาการ
เขาบอกไม่ต้องใช้คำว่ารักษาการ เป็น นายกนี่แหละ ค่ะเป็น นายก อืม
ก็มีการกิจกรรมเหมือนทุกอาทิตย์นะฮะ วาระการประชุมสัปดาห์นี้ไม่เยอะ
เพราะว่าเนื่องจากรัฐบาลรักษาการเนี่ยไม่มีอำนาจอนุมัติงบประมาณ
ค่ะ ไม่มีอำนาจอนุมัติข้อกฎหมายต่าง
หน่วยงานต่างจึงไม่ได้นำเสนอเพื่อพิจารณา
ก็ต้องรอนู่นแหละกว่าจะเปลี่ยนนู่นสิงหา
กว่าเราจะได้นายกคนใหม่เนี่ยสิงหา ก็เลยไม่มีการพิจารณาอะไรเลย
ขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลเพราะว่าต้องยอมรับ
ตอนนี้ทุกคนไปโฟกัสที่คุณอนุทินเพราะคุณชูวิทย์เองเขาก็ ออกโรงเยอะเหมือนกัน
พักการเมืองคือใครแค่ว่าต้านกัญชาเขาก็มีกิจกรรมกิจกรรม
คนก็เลยไปติดตามคุณอนุทินกันเยอะ นะฮะ นี่อารมณ์ดีไปไปฟังนายกพูดซะหน่อยฮะ
จะต้องเดินหน้าในเรื่องของการเมืองให้ไปสู่การเลือกตั้งด้วยและขณะเดียวกันเราก็ต้องบริหารราชการไปด้วย นะท่านรัฐมนตรีทุกคนก็รับทราบตรงนี้แล้วท่านรองนายก
ก็ทราบแล้วนะครับทุกเรื่อง มีอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะ ท่านนายกจะจะจะพูดอะไรเพิ่มเติม อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ พูดจะไม่จะพูดอะไรแล้ว
พูดไป พูดไปเยอะแล้วหลายวันแล้ว วันนี้วันนี้ชื่นมื่น
ไหมคะที่พลเอกประวิตรวันนี้ชื่นมื่นไหมคะที่พลเอกประวิตร ตัวสสพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยใช่ไหมคะ วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์อะค่ะ วันเสาร์ที่ ก็ก็ก็ก็เชิญเขา
ไปก็ต้องไปหรือมั้งเนอะ เมื่อกี้เนี่ยแอบมองแอบมองนักข่าว
แรงนิดนึงเหมือนกันนะมองข้าง เขาถามนักข่าวถามแกว่าไงนะวันเสาร์เขาให้ไปก็ต้องไปนะคืออะไร เหมือนของรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมปราศรัยหรือเปล่าคะ โอ้ก็มีคนไปถามเขาว่าแล้วอย่างเงี้ยเขาจะลงปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่า ถ้าเขาลงปาร์ตี้ลิสต์หมายถึงอะไรไม่ได้เป็นนายกก็ต้องไปนั่งอยู่ในสภาก็จะเป็นสสประยุทธ์ อ๋อ เอ้าแต่ว่านายกประกาศเป็นแคนดิเดตนายกแล้วนี่
วันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไหมคะวันนี้เชิญเมื่อไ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

แล้วจริงก็มีก่อนหน้านั้นที่ไปอุ้มภรรยานักธุรกิจชาวจีนกับพี่ชายด้วย
นี่ล่าสุดนี่อุ้มจากบ้านเลยนะคะอยู่ในพื้นที่ของสอนอดินแดงค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่จีนอุ้มจีนนะเป็นตำรวจอะตำรวจไทย
แล้วเขาตรวจสอบแล้วว่าสังกัดสตมคือตรวจคนเข้าเมือง
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ทุนจีนสีเทาเพิ่งโดนไปร้อยกว่าคนใช่ไหมคะ
อันนี้มาใหม่คืออุ้มรีดทรัพย์เลยนะคะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเป็นคนร้ายคล้ายกับตำรวจ
ก็คือเป็น ยู เอส Digital นะคะที่บ้านพักซอยประชาสงเคราะห์สองก็คืออยู่ในพื้นที่ดินแดงสิบมีนาคม
ทีนี้ตำรวจเนี่ยนำผู้ต้องสงสัยมาได้สี่คนหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจระดับสารวัตรสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เข้าพบผู้บังคับบัญชารับการซักถามข้อได้จริงแล้ว
เหลือพันธุ์ตำรวจตรีอีกหนึ่งนายที่ยังไม่มานะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ากล้องวงจรปิดมันจับได้ชัดมาก

เป็นจังหวะที่ช่วงผู้เสียหายเนี่ย

ด้วยรถสีเทาที่ขับมาจอดที่หน้าบ้าน

เรื่องทุนจีนสีเทาดูอะไรมาตั้งแต่ต้น

เอ่อถ้าความคืบหน้าคดีที่ล่าม
แล้วก็ผู้เสียหายชาวจีนถูกแก๊งตำรวจตม.

โจ๊กบอกว่ามันเป็นความผิดที่ชัดเจน
พบตรสั่งการแล้วว่าให้ดำเนินคดีกับ
เจ้าหน้าที่ทุกนายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสารวัตรสืบสวน
นายยศประทวนอีกสี่นายเป็นหกแล้วนะคะ
แล้วมีคนชี้เป้าที่เป็นคนไทยร่วมขบวนการด้วย
รวมแล้วคือ ผู้ต้องหานี่เจ็ดแล้ว

โจ๊กบอกว่าสั่งการพนักงานสอบสวนสนดินแดงให้รวบรวมหลักฐาน
เสนอสารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางขอออกหมายจับ
นายตำรวจสี่นายก็จะเป็นสารวัตรสังกัดตรวจคนเข้าเมืองสองนาย

ส่วนชั้นประทวนอีกสองนายตอนนี้แล้วก็คนชี้เป้าเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
เท่ากับว่าตอนนี้หมายจับออกไปสี่แล้วนะคะเหลืออีกสาม
ส่วนเรื่องอันนั้นเป็นคดีทางอาญาส่วนเรื่องทางวินัย
พบตรพูดสั้นเลยค่ะไล่ออก
ไล่ออกจากราชการเลย ไล่ทั้งหมดด้วย
แล้วก็มีการคุยกับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้ว
โจ๊กบอกว่าผู้บังคับบัญชาในฐานะระดับผู้บังคับการกับผู้กำกับการของตำรวจตม.
ที่กระทำความผิดต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเพราะว่าถือเป็นลูกน้อง

เรารวบรวมพยานหลักฐานในการไปขออนุมัติหมายจับทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็ตำรวจชั้นผู้ทวงอีกสองรายนะครับนะที่ปรากฏตามภาพ
แล้วจากนี้จะขยายผลนะเพื่อขอมันออกหมายจับส่วนที่เหลือทั้งหมด
รวมถึงในส่วนของคนไทยที่เป็นคนชี้เป้าด้วย
ในส่วนนี้ในเรื่องการดำเนินการทางวินัย
เมื่อเช้าท่านผบตรบอกแล้วว่าจะไล่ออกทั้งหมด
นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนอาญาก็ต้องดำเนินการโดยชัดเจนนะครับนะ
ส่วนเรื่องนี้ก็จะไม่ได้ ผมก็คุยกับท่านผู้การตมเมื่อเช้านะฮะ
ว่าในส่วนผู้บัญชาก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ก็เนี่ยอย่างที่บอกผู้บังคับบัญชาของผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจนะคะ
ระดับผู้บังคับการกับระดับสารวัตรสอบสวนเนี่ยต้องได้รับโทษด้วย
เพราะว่าคือคุณท่อคุณดูแลลูกน้องไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกว่า
มันไม่ใช่ครั้งแรกของตมอะเพราะก่อนหน้านี้เรื่องทุนจีนสีเทาอะ
โจ๊กก็เพิ่งเล่นไปหนึ่งร้อยเจ็ดคน
และนี่ไม่รู้ว่ายังมีอีกหรือเปล่าแปลว่ามันต้องไล่ขยายผลไปอีก
ซึ่งจริงตรวจคนเข้าเมืองนั้นบิ๊กโจ๊กเคยดูอยู่
ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมีประเด็นออกจากพักราชการไปแล้วกลับมาใหม่
ก็แปลว่าต้องตรวจสอบเพราะว่าโหนี่แปลว่า
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งตำรวจนี่มันยังไงอะต้องไป

กลายเป็นแบบนอกจากทุนจีนแล้วมันไปเรื่อยเนาะ อาชญากรรม
เราสังเกตไหมคุณดูดีนะฮะเดี๋ยวนี้ป้นบิตคอยน์แล้ว
อาชญากรรมของเราเห็นไหมบังคับให้โอนเงินเดี๋ยวนั้น

จะกดไหมจะกดเพราะมันตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งเลย
ที่ต่างประเทศเพื่อโทรกลับมาหลอกคนไทยเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนจีนที่ถูกกลุ่มค้ามนุษย์ในจีนอะหลอกมาเพื่อให้มาอุ้มคน
จีนหาเงินกลับไปอีกทีนึงเหมือนกัน อันนี้ต้องรอขยายผล เป็นไปได้ไหม
เพราะอย่างที่บอกว่ามันก็มีกลุ่มที่เขามีการอ้างอิงถึงที่ชื่อเคเคอะไร
เนี่ยที่เบื้องหลังมีเรื่องของการค้ามนุษย์ทำสีทงสีเทา
อันนี้ก็ต้องต้องให้ตำรวจมีการขยายผลดูว่ามันจริง
ไม่จริง เราจะได้ยินเขาว่าถอดบทเรียนบ่อยเนาะ ค่ะ ถอดตลอด
อ่าซึ่งศรีฮนุวิวน่ะครั้งหนึ่งอ่ะเป็นอย่างงี้เลยน้อง
ต้องการคนมาพัฒนาจะต้องมีมีแบบทุนเยอะ
สร้างแบบว่า เมืองให้ยิ่งใหญ่สร้างเมือง ขึ้นมา เลย

การพนันออนไลน์คอร์เซนเตอร์
ทุนทุน เพราะจริงตอนแรกเขาก็ให้ทางทางจีนไปลงทุนอยู่แล้วถูกไหมคะอืม
กลายเป็นคนในพื้นที่อยู่ไม่ได้
เพราะว่าค่าคลองชีพมันสูงขึ้นหลายเท่าตัว
กลายเป็นคนในพื้นที่เนี่ยออกจากพื้นที่ต้องไปหาที่อยู่ใหม่

เราเริ่มกลับมาดูในบ้านเราอะ
ตอนนี้ไปดูรัชดาไปดูอะไรอย่างนี้สิ

วราชสู้ไม่ได้อะเออแพ้เลยอะ

ร้านอาหารแบบ หมาล่าเธอ หมาล่าเยอะมากเออ เรียง เลย แล้วยิ่ง ดึกๆอะแต่คนก็เยอะ มาก นะคะขับรถผ่าน จอดกันเต็มเลย มาจากเฉินตงเฉินตูแบบพี่จะชอบ คือเปิดหน้าร้านแข่งกันเลยว่าใครเป็นจีนตำรับแท้นี่จีน จริงๆจีนตำเออ
ลับแท้จีน original เออแล้วพนักงานพูดไทยไม่ได้ ใช่ ศูนย์วัฒนธรรมจะต้องมีศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเห็นป่ะ
ถามว่าดีไหมในแง่เศรษฐกิจดี

แหล่งบางอย่างที่หาคำตอบไม่ได้

เพราะพนักงานทุกคนก็ เป็นคนชายพูดไทยไม่ได้เลย
เหมือนเดือนที่แล้วมีการร้องเรียนอะไรกันเกิดขึ้น
ทัวร์จีนมามันคือความหวังของประเทศ

แต่ปรากฏว่าร้านอาหารที่ทัวร์เขาซีเล็กอะ
เป็นของคนจีนหมดเลย รถบัสของคนจีนเพราะฉะนั้น
ก็เรื่องเดิม คนไทยก็นั่งมอง

แต่เขาก็ต้องมีแบบนอมินีหรืออะไรที่เป็นคนไทยไปร่วมด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ถึงมีกรณีเรื่องของรถทัวร์รถอะไรกันไงอืมนะ

ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่มีการสูญหายไปปรากฏว่า
พบตรก็ไปสั่งสอบเลยนะคะว่ามันสูญหายไปได้อย่างไร
ก็คือมีการเรียกบริษัทนะคะแจ้งข้อหาแล้วก็เอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายด้วยค่ะ
ทางพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงกรณีที่สารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หายไปค่ะ
ตรวจพบว่าสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หายไป
แล้วก็ในวันที่สิบมีนาคมไปแจ้งความที่สพศรีมหาโพนะคะ
ต่อมาวันที่ สิบเก้า มีนาสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติตรวจพบรังสีจากการหลอมของโรงงานที่อำเภอกบินบุรี ที่สภศรีมหาโพธิ์
ซึ่งคดีนี้อยู่ระหว่างเรียกบริษัทมาแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ก็
ทั้งประเด็นเรื่องของการสูญหายเนี่ยสูญหายไปได้ยังไง
รวมทั้งแหล่งรับซื้อ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนสิ่งแวดล้อมมีใคร
รับผิด รวมถึงประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะซึ่งก็จะมอบหมายให้กับชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะดำเนินคดีเอาผิดกับบุคคลที่กระทำผิดในกรณีนี้ด้วยนะคะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพร้อมทิ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการลงพื้นที่ไปที่โรงงานนะคะเพื่อจะไปตรวจสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
ทีนี้ก็มีการทำการประชุมวางแผนเกี่ยวกับการเรียกคืนแล้วก็เก็บถุงบิ๊กแบ็คที่ตรวจพบการปนเปื้อนของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
รวมมากกว่ายี่สิบหกตันนะคะก่อนจะบอกบอกว่าลงมาพูดคุยวางแผนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานเบื้องต้นเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงมาตรวจหาสารกำมันตรังสีกับผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในโรงงานจำนวนเจ็ดสิบราย
ทีนี้จากการตรวจสอบอะค่ะตอนนี้ก็คือยังไม่พบสารกัมมันตภาพรังสีในร่างกายของพนักงานที่อยู่ในโรงงานนะคะ
เพราะมันถึง ดี เอ็น เอ เลยนะลูก ตอนนี้ คือเขาบอกว่ายัง ยังไม่พบเท่าที่ตรวจเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบนะคะ ใช่ถึงพันธุกรรม
ส่วนตัวของญาติที่มีชาวบ้านกังวลว่าจะได้รับสารนี้หรือเปล่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะก็มีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปพูดคุย
แล้วก็นำเครื่องมือเนี่ยไปตรวจวัดเพื่อสร้างความสบายใจให้กับพี่น้องประชาชน โดยทางผู้ว่าเองเขาบอกว่าเขาจะลงไปพูดคุยประชาสัมพันธ์กับตัวผู้นำหมู่บ้านด้วยนะคะ
หากว่า ไม่มีความแบบสบายใจก็จะให้ทีมแพทย์เนี่ยเอาเครื่องมือลงไปไปตรวจหาสารอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้เอาอย่างนี้อันนั้นคือเนื้อข่าว ปรากฏถามว่าคนบอกเออมานั่งฟังอะไรกันซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดแล้วมันอันตรายยังไง
มันมีประเทศประเทศหนึ่งน้อง ที่แบบว่ามันสามารถมาได้ถึงพันกิโลแล้วก็ ตอนนั้นซีเซียมเนี่ยหลุดไปค่ะ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกหนึ่งประเทศแล้วบินมาถึง นั่นเลยเมื่อวานพี่เพิ่งเล่าไปแล้วปรากฏว่าโอเคแล้วก็ไปตรวจไป
มันไปถึงพันธุกรรมมันไปถึงดีเอ็น เอมันเพราะฉะนั้นอะไร ใช่มันมันลึกถึง ดี เอ็น เอ
เราเคยดูไอ้หนังยอดมนุษย์ไหม
ถ้าในเนี่ยเยอะเยอะเยอะใช้คำว่าเยอะเยอะ

ว่าจะเป็นสัตว์พืชมนุษย์

ถึงขั้นว่าเขาจะต้องย้ายเมืองกัน

ในอุปกรณ์ตรวจจับเท่าละอองเนี่ย

ประมาณห้ายาวสิบสองนิ้ว
อืมมันไม่ได้ใหญ่นะค่ะน้ำหนักอยู่ไม่กี่สิบกิโลห้าสิบกิโลมั้งสูงสุด
อันนี้ยี่สิบห้าน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลค่ะอันนี้อันนี้หมายถึงยี่สิบห้ากิโล
หมายถึงทั้งหมดนะคะแต่ตัวสารมันเองที่อยู่ด้านในนิดเดียว
นิดเดียว คนก็งงอะ แล้วมันอยู่ของมันดีๆหายไปได้ยังไง อ่า
อันนี้คือคำถาม ไม่มีคำตอบแต่รู้อย่างเดียวว่าเป็นฝีมือมนุษย์
เขาบอกว่าสันนิษฐานว่าคนในเป็นคนเอาออกไป เอาไม่งั้นดังนั้นอะ
คนที่เสี่ยงที่โดนสัมผัสกับไอ้ ก็คือคนที่ไปเอาของเขาออกมาเนี่ย
นำออกมาต้องไปตรวจก่อนนะ ถูกไหมว่ามีสารตกค้างหรือเปล่า ใช่
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่าอ่า
ย้อนกลับไปจริงหายไปวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ ค่ะ
หายจากโรงไฟฟ้าไอน้ำในจังหวัดปราจินบุรีอืม
แต่ข่าวนะมาออกวันที่สิบมีนาคม เพราะเขาไปแจ้งวันนั้น
มีการแจ้งความสูญหาย แจ้งความวันที่สิบนะคะ
กว่าจะมีข่าวหลังจากนั้นอีกด้วยซ้ำประมาณสิบสี่แล้วอะ
คุณนับดูว่ากี่วันอะอ้าวแล้วอยู่ดีดีอะ
มันเป็นข่าวขึ้นมาได้ไงไปเจอที่ไหนอันนี้คือคำถาม
ไปเจอเนี่ยพบเบาะแส ปนเปื้อนในฝุ่นแดง
อันนี้แหละคือน่ากลัวเขาว่าฝุ่นแดง นะฮะ
ไปเจอกันในฝุ่นแดงเนี่ยในโรงหลอมเหล็ก
เฮ้ยมันหลอมไปหรือยังจริงจริงอะ
อันนี้คืออันนี้คือเราเข้าใจ ค่ะ
แต่ไม่มีคำตอบจากสวรรค์ว่าหลอมหรือยัง
มีแต่ว่ายังไม่หลอมมีการตรวจเจอก่อน

มันจะไปเจาะเกาะกับควัน
มันมีสมการอยู่สมการหนึ่ง
ว่ามันสามารถกระจายไปได้เป็นพันกิโลเมตร
ไอ้หลักร้อยกิโลเมตรถึงพันกิโลเมตรอะไรเกิดขึ้นเม
ตกใส่แหล่งน้ำไปตกใส่ดิน
อย่าลืมว่าถึงเวลามัน มันมีน้ำหนักมันจะเป็นเกล็ดถูกต้องไหมครับเวลาที่มันกระจายไป พืชผัก
อยู่ตามปริมาณของตัวสาร
ตัวนี้ก่อนนะว่าปริมาณมันมากน้อยขนาดไหน
อย่างที่เราแบบเคยเจอมาในเหตุการณ์อื่นที่ต่างประเทศ

แต่ในกรณีนี้โอเคมันก็เล็กนิดนึง
ซึ่งแบบวันนี้จริงก็มีแบบอาจารย์หลายคนหรือนักวิชาการ
บางคนที่แบบนักวิทยาศาสตร์ที่ออกมาบอกเหมือนกันว่าแบบ

คือมันแทบจะแบบไม่ได้แบบว่ามีผลกระทบขนาดนั้น
เขาก็ถามว่าวันนี้มันอาจจะไม่ได้หนักหนาเหมือนเมืองนอกเมืองนา
เราไม่รู้ไงว่าจำนวนสารปริมาณที่ทางการบอกออกมาเนี่ย

หรืออันที่เจอเนี่ยใช่อันที่หายไปหรือเปล่า

อันนั้นน่ะซีเซียมเดียวกันกับที่มันหายจากโรงไฟฟ้ามา

ขนาดเดียวกันเนี่ยเขาถามอ้าวถ้าฝุ่นแดงมันยังไม่กระจาย
แล้วฝุ่นแดงไปไหนอยากรู้ไหม
เขาก็บอกว่ามันก็อยู่ในบิ๊กแบ็ค
สิบสี่ตัน เมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เราเก็บไว้ในถุงสีขาวๆใหญ่

แต่สำนักงานประมนูเพื่อสันติฮะไม่ยืนยัน
นี่ไงงงและงงสอง

ที่เจอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่หายไปจากโรงไฟฟ้าใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
อืม ใช่เพราะว่าเหมือนที่พี่เมย์บอกเมื่อวานไงว่า

มันใช้ในหลายโรงงานใช้ในในหลายหน้าที่
แต่ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ว่าไอ้ฝุ่นแดงที่ว่ามีปนเปื้อนเนี่ย
มันคืออันเดียวกันกับที่มันหายไปจากโรงไฟฟ้าหรือเปล่า

ปล่อยอนุภาคเบต้าแล้วก็พลังแกมม่าเนี่ย
มีค่าครึ่งชีวิตคือสามสิบปี
ใช้เวลาย่อยสลายนะให้มันหายไปเนี่ยหลักร้อยปี
คือตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่รู้ว่ามันจะสลายหรือยัง

ถ้าสมมุติวันนี้ไอ้คนที่ไปหยิบอะ

เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมถ้าสมมุติตามทฤษฎีที่เคยเกิดขึ้นอะ

อันนั้นต้องต้องปริมาณเยอะ ปริมาณเยอะ
เขาบอกนะแต่ถ้าสมมุติอันนี้มันปริมาณไม่ได้เยอะ

บอกน่าจะมีไข้คลื่นไส้อาเจียน
เบื่ออาหารผิวหนังเกิดแผล

มีผิวแบบแผลผู้พองอะไรอย่างนี้ผื่นขึ้น
คำถามต่อไปแล้วเราจะจัดการกับไอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
ยังไง ทางการจัดการยังไง ไม่เคลียร์ค่ะ แต่เตรียม
ดำเนินคดีกับโรงงานไฟฟ้าไอน้ำ
เพราะเพราะอะไรฮะไม่แจ้งโดยฉับพลัน

เพราะคนหายปุ๊บคนจะแจ้งเลย
มันไม่ใช่ของชิ้นเล็กที่มันจะแบบว่า
ฮิ้วไปมาแบบหรือว่าซ่อนได้เก็บได้อะไรอย่างนี้

กล้องวงจรปิดมันควรจะต้องมีอยู่แล้ว
มันไล่ดูมันน่าจะเห็นนะคะว่า

มันอาจจะสืบได้ไหม
เดี๋ยวรอทางตำรวจเข้าไปสืบสวนหน่อยว่าเป็นยังไงกันเนอะ
อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้เราติดตามกันมาตลอด

สุธิภูลเป็นตัวแทนทีมทนายเด
ชากิติวิทยานันต์เนี่ย
เดินทางมาติดตามความคืบหน้า
หลังจากนายอนิวัฒน์ประทุมถิ่น

เนื่องจากมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
ว่าซื้อกล่องสุ่มไปแล้วแต่ไม่ได้ของตาม
คำดังกล่าวเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ ปรากฏ
ว่าวันนี้นายปองพลึกเนี่ยเปิดเผยว่าตนเนี่ย
เป็นทีมงานทนายคลายทุกข์

ทีมทนายก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับเจ้าตัวเลย

ว่าประกันตัวหรือเปล่า ส่วนพฤติกรรมของนาราที่เคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งจะมีผลต่อการประ
นาราเนี่ยโดนรวบแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องประกันตัวออกมา แล้วก็ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ออกมาทุกอย่าง

ตำรวจก็มาจับตามที่คนไปร้องแจ้งความออนไลน์
ตำรวจก็ทำตามหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวนาราเนี่ย
จะออกมาแล้วก็จะมาสู้แล้วก็ออกมาขายของ

ตำรวจก็ควบคุมตัวนายอนิวัฒน์นั่นคือคลิปที่น้องถ่ายเอาไว้
นาราเคปกระเทยเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้พยายามสอบถามนารา
ถึงเรื่องคดีว่าจะรับทราบข้อเก่าหาหรือจะปฏิเสธ
แต่นาราไม่ยอมตอบคำถามใดกับสื่อมวลชนเลย

ด่วนพิษวาสของพรศรีวรนุช ร้องยังไง
ด่วนพิสวาสเหรอคะแล้วเออเราไงอะ
ให้ฟังด้วยเขามีการก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ประกันตัวเพราะว่ากลัวว่าจะไปยุ่งเกี่ยว
กับมีความเสียหายพยานหลักฐานต่างเพราะมีความเสียหายจำนวนมากสามร้อยแม่
คือคนเสียหายเยอะแล้วเขาก็ร้องเรียนเข้ามามันเป็นหลักล้านอะ
คือคำว่ากล่องสุ่ม มันเกิดคำถามเหมือนกันเนาะ
กล่องสุ่มมันเหมือนการพนันหรือเปล่าว่าบางคนดีมันจะต้องไปดูอะ
เนี่ยซื้อกล่องสุ่มราคาหมื่นบาทได้ทองสองสลึงเงินหกพันบาท
ซื้อกล่องสุ่มราคาห้าหมื่นบาท เป็นฉันฉันก็ซื้อ ได้ทองสามบาท
เงินสดสองหมื่น บ้าป่ะวะ เพราะทองมาตกตอนนี้ทองแพงมาก
สามหมื่นป่ะคะ อืม สามหมื่นหนึ่ง ทองห้าบาทก็เป็นแสนแล้วนะแม่
ทองห้าบาทตีสามหมื่นก็แสนห้าถ้าลงทุนหนึ่งแสนบาทได้รับทองห้าบาท
เงินสดห้าหมื่นบาทไอ้อย่างเงี้มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
อันนี้คือคำถามที่เขาถามกลับไป ใครจะทำธุรกิจแล้วขาดทุน ใช่คือมันดู แล้วแบบ
เออมันดูไม่คุ้มใช่ หรือเขารวยอยากแจกเงินเงี้ยหรอ
วันนี้เราซื้อทองกันเนี่ยตก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ค่ะ
ลงทุนแสนบาทได้ทองห้าบาทคิดเป็นเงินสดสด
เอาทองไปขายเนี่ยสมมุติได้มาก็ได้แสนห้า
คือคุณได้กำไรแน่นอนอยู่แล้วห้าหมื่นหกหมื่นแต่ปรากฏว่าแสนนึงได้เงินสดอีกห้าหมื่น
คือเอาง่ายแสนนึงได้กำไรแสนนึงอะ
เขาก็เลยว่าเฮ้ยก็ต้องไปตรวจสอบว่ายังไง
แต่นาราก็อัดคลิปมาอย่างที่พี่เราบอกว่าใจเย็นนะคะเดี๋ยวรอการประกันตัว

มีรายงานจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของ

เบื้องต้นก็พบว่ามีเงินหมุนเวียน

มากกว่าสามร้อยล้านบาท
มีทั้งยอดเงินเข้าแล้วก็เงินออกนะคะ

ให้แน่ชัดว่ากระแสเงินเหล่านี้

โดยเฉพาะเงินที่ได้มาจากการขายกล่องสุ่ม

ที่ได้มาจากการทำผิดกลับคืนมาค่ะ

เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการตรวจสอบ
ก็อาจจะดำเนินคดีเรื่องของฟอกเงินเพิ่มเติมไปด้วย

นะฮะ ค่ะ คนลงทุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอแม่
ทุกคนผันตัวเองเป็นพ่อค้าแม่ค้าติ๊กต๊อกหมด

ตัวตัวนาราเองเขาก็มีประวัติ
เคยถูกเจ้าหน้าที่จับเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหก

คือเรื่องของจับกลุ่มคดีจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ผสมวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง
ก่อนที่จะมาถูกจับกลุ่มในคดีหลอกขายกล่องสุ่มเรื่องนี้อีก

ฮอต พูดไม่ถูก

แล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จากการเปิดแอร์น้อง

หนูหนูอย่าลืมนะลูก

ค่า เอฟ ที อะกว่าจะไปลงเดือนพฤษภานะที่เขา

ใช่ต้นปีที่ผ่านมาสะดุ้งไปแล้วรอบหนึ่ง

พอเทียบเทียบบินสองใบตั้งแต่ตอนก่อนนั้น
เห็นไหมทุกคนโดนหมดจะสะดุ้งหมด

เพราะว่าเมื่อก่อนออกไปทำงานก็จะปิดแอร์

คราวนี้มีลูกแล้วก็ต้องอยู่บ้าน๒๔ชั่วโมง

แหมทุกวันนี้จะอธิบายเป็นอย่าง

คือเรื่องของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่พัทยาป่ะ

มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีคนหนึ่ง

ก็ทุกวันนี้มันมีแอปตามอะเนาะ
เขาบอกว่าทุกอันโทรศัพท์ทุกวันนี้มันมีระบบตามหมดเลย

เขาก็จะตามสัญญาณโทรศัพท์ไปจนพบปรากฏว่า

ป่าย่าลกล้างนี่นี่นี่นี่

โอ้โหไปที่สรรเจ้ากันเลย

ไปเดินชายหาดทำไมโทรศัพท์มาตกอยู่ตรงนี้

ทำไมแบบว่าโทรศัพท์เขามั่นใจว่าเขาไปเดินอยู่ชายหาด

โดยเพจสถานีตำรวจภูทรหนองขามเนี่ย

มันก็เป็นไปดีบางทีอาจจะไม่ใช่ผีสางนางไม้หรอก คือ ค่ะใช่

ระหว่างทางก็ได้ทำโทรศัพท์หายที่หาดพัทยา

จนมาพบอยู่ในพื้นที่เครือสหพัฒน์ตำบลหนองขาม

เอกนิพนธ์เนี่ยแล้วก็สายตรวจช่วยบอกช่วยหน่อยเถอะช่วยตามหาสัญญาณโทรศัพท์หน่อยเถอะปรากฏเขาก็ใช้แอปพลิเคชันนี่แหละพี่เชื่อว่าเขาใช้แอป เข้าไปในป่าลึกก่อนที่จะพบโทรศัพท์อยู่กับเจ้าที่ ค่ะ อื
แต่ไม่พบตัวผู้ก่อเหตุ ในที่สุดก็ไปรับคืนนี้ ใช้คำว่าอยู่กับเจ้าที่

มันก็เป็นฝีมือของมนุษย์นี่แหละ

เออจำได้ อืม

ไม่ใช่เป็นแบบเป็นคลื่นสัญญาณเหมือนขึ้นมาว่าตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบต้องงัดห้องเข้าไปแล้วโทรศัพท์ก็ยังอยู่กับศพอย่างเงี้ย

แต่เปิดช่องใหม่ๆนั่งอ่านกันอยู่สามวันสี่วันอะ

อืม อะ ไปแล้วเหรอ?

เจ้าหน้าที่ตำรวจปกติในวันวันหนึ่งเนี่ย
เขาก็ต้องเจอเหตุการณ์เยอะนะบางทีมีคนมาร้อง
เรื่องนั้นเรื่องนี้มีการแจ้งความเรื่องนั้นเรื่องนี้
ปรากฏเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ถึงขนาดกุมขมับเลยค่ะ

แม่โทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า
ช่วยด่วนเลยค่ะเด็กไม่อาบน้ำ

คือมันเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริง
เมื่อเพจพระจันทร์ลายกระต่ายเวอร์ชั่นสาม

เจ้าหน้าที่ตำรวจประสบพบเจอเหตุการณ์ในแต่ละวัน

โทรแจ้งเนี่ยแจ้งแบบจริงจัง

หรือไปขู่เด็กให้กลัวกันแน่

ก็โทรแจ้งตำรวจเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วนะคะ

ผมแนะนำให้ท่านเขียนใบลาออกจากการเป็นแม่

ก็กลายเป็นกระแสวิพักษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ในการโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งของคุณแม่ท่านนี้นะคะ

หรือว่าแกล้งเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงเหรอ

ขู่ก็อาจจะจริงเป็นการแค่บอกลูกก็พอไหม

เหรอ ต้องแนะนำให้คุณแม่โทรไปหาพี่ฮายไปป่ะ

สองคนไม่ยอมไปอาบน้ำแล้ว

เออโทรหาพี่ฮายไปเพื่อแพน เพราะว่าบอกให้กินผักก็

ดื่มนมอย่างนี้ ทำการบ้านหน่อยอะไรอย่างนี้เนอะ

ทำไมเบรกแล้วล่ะ เหรอ เบรกแล้ว
ข่าวคู่รักยุคเก้าศูนย์เตียงหัก
เนี่ยมีคนถามมาพอดีเลยตกลงใครหย่ากัน
ก็คนทำไมต้องไปจับตามองที่พี่เจพี่ปิ่น
ติ๊กต๊อกเนี่ยเต็มไปหมดเลยรูปงานแต่งงานพี่เจพี่ปิ่น
ไม่มันมีคนใบ้อะพี่มดมีคนใบ้เป็นเนื้อเพลงอะ
คือเขาบอกมีการตอบโต้กันระหว่างพี่เจพี่ปิ่นด้วยล่ะ

พี่เจบอกจะขายคอนโดที่หัวหิน
พี่ปิงก็บอกว่าแล้วมีคนก็มาบอกว่า
พี่ปีแบบว่าเนี้ยนัดไปดูสองครั้งแล้วโดนแคนเซิล
พี่ปิ่นก็ไปอยู่ในไอจีพี่เจอะ
ใครไม่ทราบขอโทษนะคะนัดกับใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พี่ปิ่นเขาก็แบบมีการโพสต์

โพสต์รูป พอข่าวออกมาคนก็ไปโฟกัส
เป็นคู่ไหนบ้าง สามสี่คู่อะแล้วก็ค่อยๆตัดทีละคู่เพราะคำใบ้เขาบอกว่า พี่เจก็ไปคอมเมนต์ตอบปกติ
ลูกชายหล่อมากเออมีลูกสามคน นี้ นั่นแหละ ก็คือยัง ก็ยังไปเม้นพี่พี่
ก็เม้นปกติ ก็ยังตอบอยู่ แต่แต่แต่
จะพูดอะไรให้ฟังในฐานะรู้จักแล้วฉันฉันใช้คำว่าสนิทกับพี่ปิ่นได้ป่ะได้สิ นางอยู่เป็นเหมือนเพื่อนกันนะ ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าเป็นเพื่อนที่แบบว่าตั้งแต่เขาอยู่กันแบบว่า คู่เนี้ยแบบ เพื่อน ตั้งแต่แบบเริ่ม ต้น อืมคือคบกันเหมือน เพื่อนอ่า
แต่ไม่รู้ว่าไอ้เซ็นใบหย่งใบหย่าน่ะเซ็นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้หรอก
คนก็เลยไปบอกว่าไอ้ดารายุคเก้าน่าจะเป็นเจเจตรินนี่แหละ
นักร้องยุคเก้าศูนย์ไปส่องไอจีของพี่ปิ่นก่อนจะพบว่า

เนี่ยเขาโพสต์คลิปการ์ตูนแอนิเมชั่นบรรยายความรู้สึกว่าฉันไม่ได้เสียใจ
แต่ฉันไม่มีความสุขเหมือนกัน นี่ อืม หรือบางทีก็มีคำ
คมเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเขาก็โพสต์คลิปเป็น
เพลงอย่าเกลียดกันก็พอของ บี ไฟว์ เนาะ ร้องยังไงนะ
แองจี้โอ้แม่บีแม่ให้หนูร้องบีไฟ รู้แค่ท่อนท้ายร้องว่าอย่าเกลียดกันก็พอ
นี่แหละ เออ ไม่ให้หนูร้องนี่ทำไม บีไฟเสียไม่ถึงจริง อ่า นี่ไง
นี่ อันนี้ อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ดีกว่าธรรมทาน เราจริงอะไรที่ทำ
เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำ แต่เขาทำนั้น แม่ไม่หลุดแม่
ไมหลุด ไม่ทำการแสดงนะพอเล่าเรื่องคน แต่อันนี้ก็คือ
ใกล้ตัวไมค์หลุดนะ เออ อยู่ เอาใหม่อ่านใหม่สิคะอะไรนะคะ
ชอบเอาเรื่องคนใกล้ๆมาให้กูเล่าเนอะ หลังให้รถเมย์ ไม่
เล่านู่น เราเป็นผู้สื่อข่าวเราต้องเป็นกลางแม่ อีกหน่อย
บอกว่าอาชีพแบบพวกเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหม
อะไรคะพี่ เหรอให้ เอ ไอ มาทำหน้าที่ เอ ไอ ว่ะ อนาคตเนี่ย
ร้อยเราแก่เนอะเขาบอกว่าอาชีพของพวกเราเนี่ยเป็น เอ ไอ
เอไอเขาจะเล่าได้สนุกเหมือนพี่มดเล่าเหรอ เพราะมันจะไม่มีความรู้สึก
แล้วมันจะประมวลผลได้เร็วกว่าเรา ไม่แล้วเขาจะขายของเก่งเท่า
ไอ ทำแทนหมดแล้วอะ ไม่แต่มันจะไม่มันจะไม่สนุก
ว้าย เอ ไอ

พี่ปิ่นคั่วหลุด อุ้ย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนั้นหลุดยันคั่วนี่มันไม่ง่ายเลยนะพี่มด

แม่ทำอย่างนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าดึง

ตะลุยหิมะนะฮะ นะโอเคค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ ไม่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนกล่อง
แน่นอนคนบันเทิงเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจ
พี่ปิ่นเขาโพสต์ภาพพร้อมกับกำลังใจที่ดีสุดเนี่ยมาจากตัวเอง
ขณะเดียวกันคุณเจได้ไปตะลุยญี่ปุ่น
เล่นหิมะท้าทายอากาศหนาวเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
รวมไปถึงไฮโซคนดังอย่างแพรบุญนาคทริปนี้ไฮโซสาวแพรก็เป็นคนสอนหนุ่มเจให้เล่นสกีอีกด้วยนี่ไง
ก็ไปติดตามเพราะว่าตอนนี้คนที่ชื่อแพรบุญนาคก็แบบหลายๆคนก็เข้าไปส่องว่าเป็นใครอะไรยังไง
อืม เห็นว่าเป็นทนายด้วยไหมคะเหมือนเป็นทนาย
ไปด้วยกันแต่ต้องรู้เยอะอยู่แล้ว อ๋อในคุณไอแอนใช่ไหมแอนอลิชาใช่ไหม เนี่ย
มันจะไม่มีรู้สึกคนนั้นเป็นพวกมันคนที่เป็นพวกมัน

แต่คนอาจจะชอบความเป็นมนุษย์ไงพี่มด
ไม่งั้นเราจะเหลือแต่แบบว่าความเป็นหุ่นยนต์ใส่กันใส่หน้ากากใส่กัน

เดี๋ยวไอก็จะประมวลว่าคำนี้พูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยงโดนฟ้องมันก็ไม่พูด
ฉันไปนั่งดูมาว่าอุ้ยอีกหน่อย เอ ไอ มันจะเข้ามาแทน

จากโพลิพลัสจัดให้ก็คือสามแซ่บถูกไหม
ไปร่วมรายการสามแซ่บกันนะคะก็มีโมเมนต์น่ารัก
แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์แล้วก็ชื่นชมความสวยงามของทั้งคู่เป็นจำนวนมาก
พร้อมกับบอกว่าฉันไม่ลืมนะแต่ก่อนเขาเมาส์แม่ชมไม่ถูกกับเจนนี่
คลิปนี้สยบหมดเลยจ้ะเห็นไหม

เนี่ยเห็นไหม แต่บทคุณนายวุ้นเลิศแม่แฟนรักมาก

เจนนี่นี่เขาไม่กินข้าวกินปลานะเธอ
วันหนึ่งเขา เขากินเขาควบคุมแบบ วันหนึ่งในรายการวันหนึ่งเขากินไม่เกินสี่ร้อยแคล
มื้อละเก้าสิบ นางกินข้าวมื้อสุดท้ายสี่โมงเย็นนะเธอ

เมื่อวานเลยพี่หนุ่มเลยแกล้งแบบบังคับให้นางกินหมูกรอบ

กินได้แต่หมายถึงว่าเขาอาจจะมีวินัยในการดูแลเรื่องของการกิน วันเขาก็ไป burn ออก
วันหนึ่งคือเขาไม่กินเกินสี่ร้อยแคล
ไม่หรอกก็ได้แฟนแฟนนางก็เป็นคือเป็นกันทั้งบ้านไง

รุ่นแบบทำธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนสยังมีอยู่ป่ะ
นางยังทำอยู่เนาะ อืม

เพราะวันพี่หนุ่มเขาเจอนี่อยู่
ผู้บริหารเซวาเขาใส่แม่เต็มเลยพี่หนุ่ม

อ๋อเพราะพี่มดก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย

อะมีใครได้เจอไอรอนแมนกันบ้าง
บอกโอ้ยแฟนเนี่ยพยายามจะขับรถหาเลยว่า

คือมันเป็นขวัญใจของใครหลายคนจริงนะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายอะค่ะ

เชฟชื่อดังที่ทำงานอยู่ห้องอาหาร
ถ่ายภาพคู่กับโรเบิร์ดดาวนี่จูเนีย
แล้วบอกว่าโอ้โหแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงเลย

ขอบคุณที่คุณได้แบบแวะมาที่ห้องอาหารของเราอะไรอย่างนี้

คุณเป็นแรงบันดาลใจที่แบบสุดยอดเลย
ยกกองมาถ่ายกันที่ฉะเชิงเซาค่ะ
อ๋อเหรอ อยู่ฉะเชิงเทรา ใกล้กรุงเทพนี่เอง เออบ้านพี่มดอยู่ที่ไหนใช่ไหม
แต่ว่าเขาเซ็ตซีนให้เป็นเหมือนกับเวียดนามค่ะ
คือมันพูดถึงเรื่องสายลับสองหน้าที่ออกมาจากไส้ง่อน
นึกว่าตรงตลาดเก่า แล้วก็ไปแคลิฟอร์เนีย
แล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนไปหลงอยู่ในชุมชนเวียดนามพลัดถิ่นอะไรแบบนี้
มันเป็นตลาดเก่าสองจังหวัดมีสองจังหวัดสมุทรปราการกับฉะเชิงเซา
ถูกนะน่าสนใจนะหนังเรื่องนี้
น่าดูเหมือนกันนะไปดูอยากดูซีนฉะเชิงเซาที่บ้านเราอะ
ว่าแบบเซ็ตเป็นยังไง นะคะเออเราติดตาม อืม
ไปค่ะเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ อืม
ไปละพรุ่งนี้เจอกัน
ไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา